คนก็โดนเข้าให้เลยพิธีกรฝีปากกล้าเจ้าเก่าเจ้าเดิม
พลากุ้งค่ะงานนี้ถึงกับขำไม่ออกเลยนะคะ
เพราะว่าหลังจากที่พระกุ้งเขาไปพูดในรายการรายการหนึ่ง
คือโยชิกับหม่อมเอ็มเนี่ยเขามีการแซวกันว่าจะขอกันเป็นแฟนอย่างนั้นอย่างนี้
พระกุ้งก็เลยแซวสวนขึ้นมาบอกว่า

ก็เหมาะสมกับหนังที่ชื่อว่าฟ้าเหลืองที่เมืองทอง

เท่านั้นแหละคุณในโซเชียลเลยมีการติดแฮสแท็ก
เซฟโยชิกับริปผ้ากุ้งกันไปเลยนะคะ
ล่าสุดในโพสต์ของโยชิเนี่ย
มีคนเข้าไปให้กำลังใจเธอเยอะมากเลยนะ
สวนทางกับในไอจีของพระกุ้งเพราะว่า
คอมเมนต์ดุเดือดมากคือทัวร์ลงถล่มเลยอะนะคะ
พระกุ้งก็เลยโพสต์ตัดเพาะบอกว่าโอ้โหโดนด่าเละเทะ
ถึงขั้นว่าไม่อยากอยู่บนโลกนี้แล้วอะ

จริงก็มีเพื่อนคนในวงการบันเทิงหลายต่อหลายคน

ส่วนชาวเน็ตนี่คุณด่ายับใช้คำนี้ด่ายับ

หลังจากนั้นพระกุ้งก็มีการโพสต์ข้อความที่แชทคุยกับโยชิเป็นการส่วนตัว
ว่ามีการขอโทษน้องแล้วนะคะ
เอาเป็นว่าตอนนี้ทุกอย่างเคลียร์แล้วระหว่างพระกุ้งกับโยชิ

โยชิก็บอกไม่เป็นไรพี่เออหนูเข้าใจอะไรอย่างนี้
เขาก็บอกขอโทษจริงแต่ตอนนี้กระแสโซเชียลบูลลี่เยอะมาก
คือเหมือนกับว่าข้อความที่ผ้ากุ้งพูดไปมันเป็นการเหยียดเพศ
ก็เลยมีคนแบบไม่พอใจกันเยอะมากเลยอะไรอย่างนี้